ใครอยากจะไปเที่ยวที่รู้สึกว่าปกติคงไม่ได้เข้าไป

ระยองเปิดเรือนจำชั่วคราวให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่
ต้อนรับการท่องเที่ยวเมืองรองคุณผู้ชม
นี่ค่ะเรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้ว

เขาเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่เลยนะคะ
ให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมโครงการสวนเกษตรตามศาสตร์พระราชาของเรือนจำ
แหมนึกว่าจะให้เข้าไปนอนเล่นในห้องขัง
เข้าไปเหมือนกับว่าเหมือนเข้าไปทัวร์ค่ะ
ซึ่งมีสี่ฐานหลักค่ะ ฐานแรกคือการฝึกอาชีพด้านปศุสัตว์
แพะเลี้ยงแกะเลี้ยงปลาเลี้ยงหมูหลุมเลี้ยงเป็ดไก่

ส่วนฐานที่สองค่ะเป็นฐานทำปุ๋ยอินซี
ฐานที่สามจะเป็นฐานปลูกผักปลอดสารพิษ
จำลองการเลี้ยงสัตว์แล้วก็ปลูกพืชผักในพื้นที่หนึ่งไร่
เพื่อให้ผู้ต้องขังสามารถนำกลับไปทำรายได้

ซึ่งนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเรียนรู้สวนเกษตรทฤษฎีใหม่นี้เนี่ยนะ
มันก็จะมีทั้งสวนผสมมีเศรษฐกิจพอเพียง
ได้ไปเก็บไข่ไก่ไข่เป็ดได้ให้อาหารหมูหลุมด้วย
ใครสนใจนะคะไปได้ทุกวันเลยไม่มีวันหยุดค่ะ
โมงเช้าถึงสี่โมงครึ่งตอนเย็น
ส่วนใครอยากจะไปเที่ยวเป็นหมู่คณะก็ทำได้นะคะ
แถมยังสั่งอาหารจากเรือนจำมารับประทานได้ด้วย
ติดต่อจองล่วงหน้าได้ที่หมายเลขด้านที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ
กดศูนย์ได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการเลยนะคะ
จริงเมืองไทยเนี่ยนะมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมาก
ใช่อยู่ที่เรานั้นจะไปจะเลือกไปว่าเราชอบแบบไหนก็ไปแบบนั้น
มันมีอะไรให้เราเรียนรู้อีกเยอะแยะมากมาย
รวมถึงถ้าใครอยากจะไปแบบ one day trip แบบหนึ่งวันไปเที่ยวหลาย ๆ ที่

มีทททระยองเปิดเส้นทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงการเที่ยวครบในหนึ่งวันเลย อ่า
ตั้งต้นที่เขาภูดรอำเภอบ้านฉางค่ะ
จากนั้นก็ไล่มาที่สวนสวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ในอำเภอนิคมพัฒนาแล้วก็ไปต่อที่อ่างเก็บน้ำดอกรายในอำเภอปลวกแดง
ปิดท้ายที่เรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้วอำเภอบ้านค่ายนี่แหละค่ะ
นี่มาให้เป็นแบบว่าเส้นทางเที่ยวแบบมาราธอนยาวๆหนึ่งวันเต็มไปเลย อืม